แล้วอันนี้ที่บอกว่ามันจะเป็นประเด็นดราม่านะ
เพราะอะไรรู้ไหมคืออาจจะเป็นสไตล์พี่ก้องนั่นแหละ
แล้วตอนโพสต์ไปเนี่ยคนไม่รู้เขาก็แบบเฮ้ยดูถูกหรือเปล่า
เหยียดคนกำแพงเพชรหรือเปล่าคืออย่างนี้คุณผู้ชม
พี่ก้องเขาโพสต์ภาพแล้วก็บอกว่าคอนเสิร์ตจะเล่นสามทุ่ม
แต่ว่าคนมารอตั้งแต่สี่โมงเย็นมาตากแดดรอ
เป็นภาพที่น่าสมเพศพอมีการโพสต์ข้อความไปแบบนั้นน่ะ
คนก็เลยแบบว่าอ้าวนี่ทำไมถึงต้องดูถูกกันแบบนี้ล่ะ
ทำไมต้องเหยียดกันแบบนี้ล่ะโอ้อันนี้คือคอนเสิร์ตลูกทุ่งร้อยล้านวิวนะคะ
ไปกันเนี่ยทั้งคุณก้องห้วยไร่เบิ้ลปฐุมราชแล้วก็แซคชุมแพรเมื่อคืนนี้ค่ะ
ลานจอดรถหลังห้างที่กำแพงเพชรคือถ้าเอาตรงคอนเสิร์ตเฉย
สนุกผ่านไปได้ด้วยดีค่ะแล้วของฝากคนก็ต้องรอดูใช่ไหมว่า
ใช่พี่ก้องไปงานนี้จะได้อะไรเป็นมาลัยคล้องคอ
เอาก็ได้ทั้งอะไรถ้ากำแพงเพชรต้องอะไรนะ กล้วยไข่นี่ มา กล้วย ไข่กระยา ศาสตร์
ใช่มะนาวแพงก็มานะจ๊ะ นี่สินค้าเกษตรมากันเพียบเลยค่ะ โอ้โหมีมะนาวด้วย
แต่ว่าเรื่องดราม่าก่อนขึ้นเวทีเนี่ยดูโพสต์หน่อย
โพสต์ที่พี่ก้องเขาโพสต์ลงเฟซบุ๊ก

เห็นแฟนเพลงกำแพงเพชรมารอกันตั้งแต่สี่โมงเย็น เนี่ย
ยืนเข้าแถวตากแดดเพื่อรอเจอกล้องเบิ้ลแซก
ช่างเป็นภาพที่น่าสมเพศเหลือเกิน
เขาไม่มีอินเตอร์เน็ตกันหรือยังไง
ก็เขาแจ้งแล้วว่าเล่นกันสามทุ่มแล้วจะรีบมาตากแดดเพื่อ

เพราะผมเอาเงินมาหมดแล้วถ้าไม่ไปก็ติดคุก
คือก็เหมือนกับก็ติดตลกขำนั่นแหละ
คือ โดยบริบทแล้วเนี่ย อืม
ผมว่ากล้องเขาคงไม่ได้ นั่นหรอกแต่ว่าเขาเขาเป็นคนโพสต์เกลียนๆอะ ไม่ได้
ก็จะมีความแบบมีความแบบกล
มีความหยอกแต่พอมีการแชร์โพสต์นี้ไปในเพจข่าวท้องถิ่นกำแพงเพชรเหี่ยวดำนิวส์เนี่ยนะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าอย่าสำคัญตัวเองให้มาก
คนกำแพงเพชรไม่ใช่เป็นแบบที่คุณพูดคุณคิดผิด
ผมอุตส่าห์ให้เกียรติคุณมานั่งดูแสดงว่าคุณไม่เต็มใจมาเล่น
คนมาแสดงความคิดเห็นทีนี้เสียงแตกคุณผู้ชม
คนที่คิดว่ากล้องห้วยไร่ดูถูกเหยียดหยามชาวกำแพงเพชรเนี่ยก็มีนะ
แต่เอฟซีของพี่ก้องก็มาบอกว่าเฮ้ยอันนี้เป็นปกติ
พี่ก้องก็โพสต์ทำนองนี้แหละโพสต์แบบนี้เกือบทุกที่ที่ไปนั่นแหละ
ก็จริงแล้วใจพี่ก้องก็คือเป็นห่วงแหละ
ห่วงที่ต้องมาแบบตากแดดมารอแดดร้อนๆเพื่อที่จะมารอดูคอนเสิร์ต
แต่พอมันเป็นกระแสแบบนี้นะฝั่งพี่ก้องเองเขาก็ลบโพสต์ออก
โพสต์ที่มันเป็นประเด็นดราม่าแล้วก็มีการโพสต์คลิปขอบคุณชาวกำแพง
แล้วก็มีการบริจาคเงินให้บ้านพักคนชราแล้วก็เด็กกำพร้ากำแพงเพชรเนี่ยหนึ่งหมื่นบาท
ขอบคุณด้วยที่เอากล้วยไข่มามอบให้นะคะ ครับ
พี่เหยียวดำเป็นสื่อกลางหน่อยเคลียร์ใจกันกับคนกำแพงเพชรหน่อยนะ
แต่ว่าคือบางทีข้อความไงจากตัวอักษรเราไม่รู้ว่าอารมณ์ของน้ำเสียงที่พิมพ์ไปน่ะมันเป็นยังไง
ประโยคประโยคนึงแต่ว่าคนพูดที่ต่างกันมันก็จะสื่อความไปที่ต่างกันด้วยนะ
เอารักกันรักกันนะ ไม่มีอะไรหรอกนะให้อภัยกัน ครับ